ผู้หญิงคนหนึ่งคุ้มคลั่งอารวาสคุณ
ขึ้นไปปีนหลังคารถกระทืบหลังคารถ
จนบุบเลยนะฮะ สิ่งที่เธอคิดคืออะไรรู้ไหมฮะคิดว่า ค่ะ
สามีมีชู้และจะเอาทรัพย์สินไปให้สาวคนอื่น

ผมเนี่ยผัวเดียวเมียเดียวไม่เคยมีใคร
ผมรักเขาคนเดียวแต่ว่าภรรยาของผมเนี่ยตะหิดตะหิดว่าพฤติกรรมเหมือนคนเล่นของ

นี่นะครับคุณผู้ชมฮะตำรวจภูทรปลวกแดงเข้าระงับเหตุหญิงคุ้มคลั่ง
ปีนหลังคารถยนต์กระทืบหลังคาจนยุบ
บริเวณสามแยกข้างวัดสะพานสี่ที่ตำบลมาบยางพร

เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถยนต์สีดำ
มีผู้หญิงคนนี้ขึ้นไปปีนบนหลังคา
แล้วขยมจนหลังคาบุบนะฮะก็ต้องเชิญตัวลงมาจากรถ

ผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบปีฮะ
เธอบอกแบบนี้บอกว่าสามีนอกใจฉัน
จะเอาทรัพย์สินที่มีอยู่ไปให้ผู้หญิงคนอื่น
เธอก็เลยเครียดและทะเลาะกันบ่อยครั้ง
ไม่ไหวล่าสุดจะเอารถยนต์ไปให้ผู้หญิงคนอื่น
เธอก็เลยไม่ยอมต้องขึ้นมากระทืบรถแบบนี้
แล้วเขาจะเอารถไปให้เมียน้อยขับ

เราหาด้วยน้ำพักน้ำแรงเรา
เขาบอกว่าเขาจะเอาเมียใหม่มาทวงเอาเลย

เขาหอบไปเห็นเลยค่ะ

คือไม่เห็นผู้หญิงแต่เงินทองเขาจะสูบออกไปเรื่อย

แต่ว่าฝ่ายชายหรือว่าสามีของผู้หญิงคนนี้ปฏิเสธครับ
บอกว่าอยู่กับผู้หญิงคนนี้มากว่า ยี่สิบ ปีมีลูกสองคน
เขาไม่เคยนอกใจเลยอยู่แบบผัวเดียวเมียเดียวตลอด
แต่ระยะหลังฝ่ายภรรยาของผมมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
อารมณ์แปรปรวนเหมือนคนเล่นของเลย

พอระยะหลังเริ่มคิดว่าตัวผมมีคนใหม่
และหาว่าผมจะเอาทรัพย์สินออกนอกบ้านตลอดเลย
แล้วก็จะอลวาดทุบทำลายข้าวของในบ้าน
ครั้งนี้เป็นหนักถึงขั้นกระโดดขึ้นบนหลังคารถ
แล้วก็ทุบรถกระทืบรถจนรถเสียหายนะครับ
ทำงานเนี่ยมันจะเป็นทีละนิดละหน่อยอย่างเงี้ยแต่วันนี้เป็นแรงมากเลย แล้วเคยไปพาไปรักษาหรือยังไงบ้าง เคยไปแต่อยู่ยาเขาจะไม่กินเลย ไม่กินเลยครับนี่แหละตัวเนี้ยบางทีผมนอนอยู่เมื่อคืนเขาตีนเหยียบหัวผมอีกผมก็สะดุ้งขึ้นเอ้า เป็นอะไร เรามีน้อยเราลดของทรัพย์สมบัติออกไปหมดเรื่องจริงไหมครับ มีอาการจะพูดอย่างนี้ตลอดนะครับเนี่ย ไม่จริงครับไม่จริงไม่มี อาการอย่างนี้ตลอดเขาจะแรงนะ
ผมก็ยืนยันนะผมไม่มีผู้หญิงอื่นนะครับ
ทีนี้เราพูดคุยกับเพื่อนบ้านของทั้งคู่

ตัวผู้หญิงมีอาการแบบนี้มานานแล้ว

เอาผ้าสามสีมาผูกสารพระภูมิ
วันดีคืนดีถือมีดรอบหมู่บ้านเลย
แต่ก่อนจะเป็นเฉพาะวันพระ
ช่วงหลังเป็นบ่อยแทบทุกวัน
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหาทาง
นำตัวของผู้หญิงที่อารวาสไปรักษาเพราะปล่อยไว้
อาจจะเกิดอันตรายต่อเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
อันนี้ไม่ใช่วันฆ่ามันก็เป็นโรคประสาทไป
ยังไงบ้างครับส่วนมาก เมื่อก่อนจะเป็นวันพระ เป็นวันพระนะเมื่อก่อน อันนี้ไม่ไม่ใช่วันพระมันก็เป็น เป็นโรคประสาทไปแล้วก็ทุบนู่นทุบนี่ แต่กับคนอื่นมันไม่ทำหรอก อะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะก็สุดท้ายเรื่องนี้จบลงที่ตำรวจ

สามีก็คืนกุญแจรถให้กับภรรยาแล้วก็ไปทำงานต่อ
ส่วนภรรยาเองยืนยันว่าก็ไม่ได้เล่นศัยศาสตร์หรือสิ่งลี้ลับ
ตามที่ถูกกล่าวหานะแต่เรื่องนี้คือถ้ามีอาการทางจิตด้วย
ครอบครัวก็ต้องดูแลนะแล้วก็อาจจะต้องส่งตัวรักษาต่อไปนะครับ